สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เปิดเผยความพร้อมก่อนจัดการแข่งขันว่ายน้ำมาราธอน
โดยมีโฟนอารยะภูมิจิตอมรและน้องต้นกฎตะวันทีฆะสอง
นัก ทีคะนะครับสองนักว่ายน้ำทีมชาติไทยในฐานะแชมป์เก่า
ลงแข่งขันในระยะสิบกิโลเมตร
ประเดิมสนามแรกที่หาดทรายรีจังหวัดชุมพร
วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคมนี้
ด้านรถถังจิตเมืองนนตะวันฉายชอไทยเศษ

ร่วมเปิดตัวกาแฟสอมวยไทย
นอกจากนี้ยังมีน้องแน็ตหรือว่าเกษลินชัยเฉลิมพล
นักแสดงสาวเซ็กซี่นะครับมาร่วมเสิร์ฟกาแฟในงานด้วย
นะครับ นายสมานบุญยอเจ้าของค่ายมวยสอสมานกาเมน
หันมาจับธุรกิจผลิตกาแฟสอมวยไทย
ในเรื่องถึงการที่จะให้แฟนมวยเข้าไปดูในสนาม
ว่ามั่นใจว่าจะมีข่าวดีเร็วนี้
เพราะดูจากมาตรการป้องกันอีกทั้งประเทศไทยไม่มีผู้ติดเชื้อ
ถ้าประชาชนให้ความร่วมมือคิดว่าจะปลดล็อกได้เร็วนี้
และเบื้องต้นนะครับ มีโอกาสที่จะกลับมาในเดือนหน้า
โดยจะขยับจาก ห้าสิบ หนึ่งร้อย ไปถึง สองร้อย คนนะครับ
หลายคนพยายามโฟกัสที่นักมวยที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกาแฟนี้นะครับ
แต่ว่าไม่ไหวจริงๆนะครับเด็กเสิร์ฟในงานนี้เซ็กซี่เหลือเกินครับ